จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศเทศกาลกินเจน

บางจังหวัดนะครับบางสารเจ้าก็มี

ที่ก็มีการยกเสาโกเต้ง
ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มความเป็นสิริมงคล

ที่ภูเก็ตเนี่ยโอ้โหงานใหญ่นะคุณ บรรยากาศภายในศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งนะครับอำเภอเมือง ครับ
จังหวัดภูเก็ตคึกคักไปด้วยประชาชนนับพันคนที่พากันเข้าร่วมพิธียกเสาโกเต้งหรือว่าเสาตะเกียงเทวดาทั้งเก้า
ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นประเพณี
ถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อย

ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นประธาน
จากนั้นบรรดาเหล่าม้าทรงขององค์เทพต่าง
ก็ใช้อาวุธฟาดฟันทรมานร่างกาย

กันอย่างน่าหวาดเสียวเลยนะครับคุณครับดูสิฮะ
และเมื่อเสร็จสิ้นพิธียกสาวโกเต้งแล้วนะครับ

ต่างก็แยกย้ายไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และหาซื้ออาหารเจที่บริเวณหน้าสารเจ้า
รวมถึงเลือกซื้อเสื้อผ้าสีขาว
เพื่อเตรียมไว้ใช้ในช่วงเทศกาลกินเจอีกด้วยนะครับ

ที่สารเจ้าแม่ม่าจ้อโปเขตเทศบาลเมืองพังงา
นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้ง
เพื่อเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักเช่นเดียวกันนะครับ
โดยที่นี่ก็มีพี่น้องประชาชนพร้อมใจกัน
นุ่งห่มชุดขาวเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
ซึ่งเสาโกเต้งต้นนี้นะครับทำจากไม้เตียว
มีความยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเก้า เซนติเมตร
ก็นับเป็นเสาโกเต้งที่สูงที่สุดในโลก
อกจากนี้ทางศาลเจ้าได้มีการเปิดโรงทาน

ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตลอดช่วงเทศกาลกินเจ
โดยประชาชนสามารถนำปิ่นโตหรือภาชนะไปรับอาหารได้
ตั้งแต่เช้าถึงค่ำตลอดระยะเวลา เก้า วัน เก้า คืนนะครับ
ดูกันที่ภาคใต้กันแล้วไปที่ภาคเหนือกันบ้างที่พิสุนุโลกนะครับ
ก็มีการจัดงานเทศกาลกินเจอย่างยิ่งใหญ่ สิบ วัน สิบ คืน

วันที่ แปด ตุลาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
เมื่อวานนี้มีพิธีเปิดกระถางทูบทอง
และจัดแห่ขบวนเทพเจ้า
พร้อมขบวนสิงโตและมังกรทองนะครับ ครับ
โดยในระหว่างที่ขบวนแห่ผ่านไปตามบ้านเรือนและก็ร้านค้าต่าง
ก็ถือว่าเป็นความสิริมงคลนะนะคุณพี่เนาะนะครับ
จะมีประชาชนจะมีพ่อค้าแม่ค้าตั้งโต๊ะไหว้เทพเจ้า
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับร้านค้าของตนเอง

ตลอดสองข้างทางเนี่ยโอ้โหคนมาตั้งโต๊ะไหว้เจ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ
ขณะที่ที่โรงเจเองของมูลนิธิประสาทบุญยสถานพิศนุโลก
ก็จะเปิดให้ประชาชนได้รับประทานอาหารเจฟรีทุกวัน

ปิดท้ายกันที่บรรยากาศที่สารเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็มีการจัดพิธีรับเทพเจ้าองค์กิ๋วอ๋องไตเต
แล้วก็เชิญเทพเจ้าลงมาประทับร่างทรงหรือว่าม้าทรง
พร้อมทำพิธีไหว้ฟ้าดินและก็สะดอกเคราะห์
ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นเทศกาลกินเจตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ โดยประชาชนสามารถไปร่วมกินอาหารเจได้ฟรีตลอดทั้ง เก้า วันนะครับ พร้อมกันนี้ทางศาลเจ้ายังเชิญชวนให้บรรดาข้าราชการพ่อค้าและประชาชนครับ
ถือศีลกินเจสวดมนต์เดินเวียนทูบและบำเพ็ญบุญสร้างกุศล
เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งแก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วย
นี่เราเอาบรรยากาศของเทศกาลกินเจกับการเริ่มต้น
ให้คุณผู้ชมได้ดูหลายจังหวัดเลยนะครับ